อีกหนึ่งคลิปเป็นคลิปเรื่องของอุบัติเหตุที่เขามาแชร์กัน
ต้องการหาตัวคนที่กระทำมารับผิดชอบ
รถกระบะนะครับไปขับเบียดรถจักรยานยนต์ล้ม
สุดท้ายหลบหนีไปไม่รับผิดชอบครับ
ที่วงสีแดงเอาไว้นะฮะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถยนต์ที่บันทึกเอาไว้

ก็บันทึกภาพวินาทีที่รถจักรยานยนต์คันข้างหน้านี่แหละครับ
คว่ำก่อนจะถลายไปตามพื้นจนเกิดเป็นประกายไฟ
หลังถูกรถกระบะขับเบียด

โชคดีที่รถตามหลังมาเบรกได้ทัน
แล้วก็กล้องหน้ารถเขาก็จับภาพเอาไว้ได้ด้วย

ไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปยังผู้โพสต์คลิป

ได้รับการยืนยันว่าเป็นคลิปของตนจริงครับ
โดยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
บริเวณถนนสองศูนย์หนึ่งเส้นเลี่ยงเมืองชายภูมิ
ซึ่งหากวันนั้นขับมาเร็วเบรก
รถอาจจะไม่ทันอาจจะชนจนมีผู้เสียชีวิตได้
เนื่องจากว่าเส้นนี้นะครับเป็นทางเลี่ยงเมือง

ส่วนสาเหตุที่โพสต์คลิปลงโซเชียลมีเดีย
เพราะว่าต้องการให้ช่วยกันตามหารถกระบาดคันนี้
มาแสดงความรับผิดชอบกับผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ

อายุยี่สิบปีเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง
มหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมา

คืนวันเกิดเหตุสักประมาณสองทุ่มได้นะฮะ

ถูกรถกระบาดคันดังกล่าวไปเฉียวชน

เมืองต้นแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชายภูมิ

ครับ เขาขี่มาแล้วแซงซ้ายชนผมผมอยู่เลนซ้ายครับความเร็วประมาณ ไม่เกินหกสิบครับขับช้ามากแล้วมันมีกระบะที่แบบ ไม่รู้จะรีบไปไหนขับมาชิดซ้ายแล้วก็แบบแซงซ้ายชนแล้วก็หนีผมเลยผมก็ไปโรงพัก

ว่าเออเดี๋ยวลงให้ยุ่งเรื่องคดี
ไม่ได้สนใจคดีนี้มันแบบเล็กน้อยไง

ผมก็เลยแบบดูเวลา

ไปขอดูกล้องแบบ เทศกิจเทศอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ มันต้องมีใบบันทึก
เขาไม่ได้ออกให้ผม เมื่อวานผมก็ไปโรงพักอีกรอบเพื่อที่ไปเอามอเตอร์ไซค์ผม ปรากฏว่า คนที่รับบันทึกประจำวันก็ไม่อยู่ผมก็โทรหาเขาไม่ยอมรับสายทักไลน์ไปก็ไม่ตอบ ก็เลยไม่รู้ทำไง ทางด้านพันตำรวจโทธน

ภูมิซึ่งเป็นร้อยเวรเจ้าของคดี